คุณผู้ชมครับวันที่ สิบแปด มกราคม
วงการบันเทิงของไทยสูญเสียพระเอกฝีมือดีอย่างปทฤษฎีสหวง
มาจนถึงวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อย
เป็นการจากไปครบรอบ หนึ่งร้อย วันของปทฤษฎีสหวงศ์นะครับ
วันนี้ครับทางครอบครัวสาวงรวมทั้งบรรดาแฟนคลับ
มีการจัดทำพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบหนึ่งร้อยวัน
และพิธีบรรจุอัฐิปอทฤษฎีครับที่จังหวัดบุรีรำ

ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับ

และบรรจุอัฐิปทฤษฎีที่สาราเฉลิมพระเกียรติยอดเมืองเจริญ

เมื่อช่วงสายของวันนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกานะครับ
ซึ่งถึงแม้สภาพอากาศจะร้อนอบอ้าวแต่ประชาชนและแฟนคลับที่รัก
และคิดถึงพระเอกน้ำดีผู้ล่วงลับก็ไม่หวั่นครับ
เดินทางมาร่วมพิธีจนล้นพื้นที่ในสารา
โดยจากการสอบถามประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานก็ทราบว่า
มาจากทั่วทุกสารทิศทั้งจากจังหวัดบุรีรำเอง
และมาจากต่างจังหวัดเพื่อร่วมทำบุญให้กับพระเอกที่รักอีกครั้งหนึ่งครับ
มาจากหลากหลายที่เลยฮะมาจากกรุงเทพมหานคร

แต่มีพี่แฟนคลับที่มาไกลสุดก็จะมีเชียงใหม่กับสุราธานี
ก็มีการทำบุญร่วมกับครอบครัวครับเพราะว่ามีแฟนคลับนะครับรวบรวมกัน ตามกำลังและศรัทธานะฮะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็มันเป็นความภาคภูมิใจ
เพราะว่าอย่างน้อยก็คือเราเหมือนเราเลือกคนที่จะมาตามเป็นแฟนคลับได้ไม่ผิดคน
เราให้ใจเขาไปเขาก็ให้ใจเรากลับมา
แล้วก็อย่างนี้ถึงเขาอยู่ตรงนี้แล้วแต่ทุกคนก็ยังรักเขาอยู่
เขาอยู่ค่ะว่าเขาอยู่ตรงนี้ของทุกคนทั้งประเทศ
ซึ่งเดินทางมาถึงที่วัดตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกานะครับ
ต่างก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
โดยปินชวนันน้องชายคนเล็กก็เป็นตัวแทนของครอบครัว
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ครอบครัวรู้สึกทราบซึ้งในความรักความเมตตาของแฟนคลับ
ตลอดจนประชาชนที่ยังรักและคิดถึงพี่ชายผู้ล่วงลับ
และตั้งใจมาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่ชายในวันนี้ครับ ก็ดีใจแทนเขาครับ ถึงผ่านไปร้อยวันแต่ก็ทุกคนก็ยังยังจำยัง ยังระลึกถึงเขาอยู่โอเคครับเขาก็

โบแวนด้านะครับที่มาในชุดสีขาวสะอาดตา

ในช่วงของการประกอบพิธีบรรจุอัฐิ
แต่ว่าขณะเดียวกันก็รู้สึกภูมิใจครับ
ปทฤษฎียังคงเป็นพระเอกที่ประชาชนรัก
และระลึกถึงอย่างไม่เสื่อมคลาย

แล้วก็แฟนคลับของพี่ปอก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
สำหรับโบนะโบว่าเขาก็ยังอยู่นะ

กลับมาบ้านบางทีแบบวันนี้เขาอยู่